ดูช่วยดูแลเวลาด้วยนะครับครับ กลับเรียนท่านประธาน รัฐสภา
สมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาต้องขอบคุณท่านประธานที่นำเรื่องนี้เข้ามาหารือ
ในที่ประชุมสภานะครับ และผมในฐานะผู้เป็นสมาชิกรัฐสภาและเป็นผู้ยื่นญัตติไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
ขอเสนอต่อท่านประธาน ด้วยเหตุผลสามประการในการเสนอต่อสภาเพื่อหาทางแก้ไข
เรื่องปัญหาดังกล่าวดังนี้นะครับ ปัญหาประการแรกคือในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ สิบสอง หน้า
ซึ่งเป็นคำวินิจฉัยกลางนะครับมีความชัดเจน มากขึ้นกว่าคำแถลงสี่หน้าครึ่ง
โดยเฉพาะสิ่งที่ชัดเจนคือการไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไปร่างใหม่ทั้งฉบับ
หากจะต้องไปทำประชามติให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติ
เสียก่อนว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ประการสำคัญคือสิ่งที่เกิดปัญหาขณะนี้คือ
กรณีที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ยื่นยติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยเสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราชทั้งสองฉบับต่อที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาตามมาตรา สองห้าหก
มีหลักการและเหตุผลในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้น โดยมีเนื้อหาสาระในการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
หมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และมาตรา สองห้าหกทับหนึ่ง
ให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญทำหน้าที่จัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามหมวดนี้ เห็นว่าการที่รัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งห้าหก วงเล็บ สิบห้า บัญญัติให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญกระทำโดยที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา
มุ่งประสงค์ให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นการใช้อำนาจของรัฐสภาโดยเฉพาะ
อย่างไรก็ดี รัฐธรรมนูลได้กำหนดให้กระบวนการใช้อำนาจนิติบัญญัติของรัฐสภาในกรณีดังกล่าว
มีหลักเกณฑ์และวิธีการซึ่งมีลักษณะแตกต่าง
การทำหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมนิติบัญญัติทั่วไป
โดยมีเป้าหมายเพื่อปกป้องความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐมนูล
และรักษาความต่อเนื่องของรัฐมนูลเป็นสำคัญ
กล่าวได้ว่าแม้รัฐสภาจะมีอำนาจในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูล
หากแต่เป็นอำนาจที่ได้รับมอบมาซึ่งถูกจำกัดทั้งรูปแบบกระบวนการและเนื้อหา
รัฐสภาจึงต้องทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด
โดยไม่อาจกระทำนอกขอบเขตหน้าที่และอำนาจที่รัฐมนูลกำหนดไว้ได้
การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูลจึงต้องอยู่ในเงื่อนไขที่มีความผูกพันกับรัฐมนูลฉบับเดิม
ยึดโยงกับหลักการพื้นฐานและให้เหมาะสมสอดคล้องกับมติมหาชนแห่งรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หมวด สิบห้า เพียงบัญญัติให้สามารถแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้เท่านั้น
ไม่มีบทบัญญัติให้จัดทำรัฐมนุนใหม่ขึ้นทั้งฉบับ
หากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐมนูญฉบับใหม่ต้องให้มีการทำประชามติเสียก่อน
อันนี้เป็นเหตุผลข้อที่หนึ่งที่อยู่ในคำแถลงกลางของคำวินิจฉัยกลาง
สารรัฐมนูลทั้งสิบสองหน้าในหน้าสิบมีความชัดเจนมากนะครับ
เพื่อแก้ปัญหา ประการที่สองคือฝ่ายกฎหมายของวุฒิสภา
ได้พินาเห็นว่าการลงมติของรัฐสภาในวาระที่สามขั้นสุดท้ายนั้น

เนื่องจากคำวินิจฉัยของสารรับนูล
วินิจฉัยชี้ขาดเรื่องการลงประชามติ
ในการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่ไว้ว่า
ในการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่ต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐมนูล
ได้ลงประชามติก่อนว่าประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
และเมื่อจัดทำรัฐมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว
ดังนั้นร่างรัฐมนุนฉบับนี้จึงต้องมีการลงประชามติ
ทั้งก่อนและหลังการจัดทำรัฐมนูลตามที่สารรัฐมนูลได้มีคำวินิจฉัย
แต่เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่ายังไม่ได้มีการลงประชามติ

รัฐสภาจึงไม่อาจพิจารณาลงมติในวาระที่สามได้
ดังนั้นจึงมีความเห็นว่าการลงมติวาระที่สาม
ของที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันนี้จึงไม่สามารถกระทำได้

วุฒิสภาได้รายงานต่อที่ประชุมวิบวุฒิเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาข้อที่สามคือฝ่ายกฎหมายของรัฐสภาเอง
ได้มีความเห็นว่าการพินาลงมติร่างแก้ไขรำนูล

ซึ่งบรรจุเป็นวาระการประชุมเรื่องด่วนในวันนี้
รัฐสภาก็ไม่อาจลงมติได้
เนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหน้าสิบบรรทัดที่สิบห้า
เป็นต้นไประบุว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูล
ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่มีความผูกพันกับรัฐมนูลแห่งราชจักรไทย

หมวด สิบห้า เพียงบัญญัติให้สามารถแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้เท่านั้น
ไม่มีบทบรรยัติให้จัดทำขึ้นใหม่ทั้งฉบับ
หากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
ต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ
ออกเสียงประชามติเสียก่อนว่า
สมควรมีรัฐมนูลฉบับใหม่หรือไม่
ถ้าผลการออกเสียงประชามติเห็นชอบด้วย
จึงดำเนินการร่างลำนูลฉบับใหม่ต่อไป
ซึ่งร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้

เป็นวิธีการในการจัดทำร่างรัฐมนูญฉบับใหม่
อันย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐมนูล

สองพันหกสิบ อันเป็นการแก้ไขหลักการสำคัญ
ที่ผู้มีอำนาจสถาปนารัฐมนูลดั้งเดิม
ต้องการปกป้องคุ้มครองไว้
ดังนั้นรัฐสภาจึงไม่อาจลงมติ
ในวาระที่สามของร่างรัฐธรรมนูญ

เนื่องจากการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้
เป็นวิธีการในการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
ซึ่งมีผลเป็นการยกเลิกรัฐมนูลแห่งราชจักรไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ
ยังไม่มีการออกเสียงประชามติเสียก่อนว่า

รัฐสภาจึงไม่อาจลงมติในวาระที่สามของร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ได้ เนื่องจากการ
จัดทำรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้เป็นวิธีการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งมีผลเป็นการยกเลิกรัฐ
ทั้งหมดเป็นความเห็นจากสามส่วน
ที่ผมนำมาเรียนต่อท่านประธานและที่ประชุม

สุดท้ายคือที่ประชุมของคณะกรรมการประสานงานด้านกฎหมาย
ของท่านประธานรัฐสภาของสภาผู้แทนราษฎร และรัฐสภา
มีความเห็นสอดคล้องกันทั้งสามส่วน
ว่าไม่สามารถกระทำการในการลงมติวาระสามได้
เนื่องจากการดำเนินการในกระบวนการ
และในเนื้อหาสำคัญนั้น ขัดต่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นผมจึงขอเสนอยติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภา
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อสามสิบสอง วงเล็บหนึ่ง
เพื่อขอให้พินาเป็นเรื่องด่วนโดยขอให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา
พิจารณาว่าการลงมติการพิจารณาลงมติของรัฐสภาในวาระที่สามของร่างรัฐธรรมนูญ
แก้ไขเพิ่มเติมนั้นที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาไม่อาจกระทำได้
เนื่องจากตามมาตรา สองร้อยสิบเอ็ด วรรคสี่ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
บัญญัติไว้ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นเด็ดขาด
และหน่วยงานรัฐ เมื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
กรณีที่สภามอบอำนาจเด็ดขาดให้สภาร่างนูลไปจัดทำร่างนูลฉบับใหม่
และยังไม่มีการทำประชามติก่อนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสียก่อน
เพื่อขอให้สภาพินา ร่วมกันในการที่จะลงมติ ว่าไม่สามารถดำเนินการ
มติในวาระที่สาม ได้
เพราะต้องตกไปตามคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญ